ใกล้กับนครศรีธรรมราชสุราธานีไปดูกันหน่อยนะคะ
ชาวอำเภอพุนพินก็ยังคงจะต้องเจอกับปัญหาของน้ำท่วมอยู่
เพราะว่าตอนนี้นะคะมีมวลน้ำจากแม่น้ำตาปีหลากเข้ามาท่วมด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศได้กับคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ

เช้าวันนี้นะคะทีมข่าวค่ะได้เข้ามาสำรวจระดับน้ำนะคะ
ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
พบว่าระดับน้ำขณะนี้นะคะตั้งแต่เมื่อคืนยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และที่ดิฉันอยู่ขณะนี้นะคะคือที่บริเวณโรงเรียนบ้านไซงามค่ะ
ที่นี่นะคะกลายเป็นสถานที่อบพยพของชาวบ้านหลายคน
หลังจากที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจะเห็นว่าอาคารเรียนทุกหลังนะคะ
ถูกน้ำท่วมสูงประมาณครึ่งหลังไปแล้ว
บริเวณสนามฟุตบอลนะคะ เต็มไปด้วยน้ำค่ะ
ระดับประมาณหนึ่งเมตรแล้วนะคะขณะเดียวกันวันนี้ก็เป็นวันเด็กด้วย
มีเด็กบางคนนะคะหลายครอบครัวค่ะ
ที่อบพยพมาอยู่ที่นี่เราไปดูกันนะคะว่าในบรรยากาศที่เป็นช่วงวันเด็ก ที่เป็นช่วงวันเด็ก
แบบนี้นะคะเด็กๆเขาอยู่กันอย่างไรตามมานะคะ
ระหว่างทางนะคะเราจะเห็นว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าของชาวบ้านเนี่ยค่ะ
มีทีวีตู้เย็นอบพยพขึ้นมาอยู่กันบนนี้
เพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่คืออาคารเรียนนะคะ
ของบ้านไสงามค่ะ มีชาวบ้านที่อพยพมาอยู่
เดี๋ยวพูดคุยกันหน่อยนะคะ พี่มาอยู่ที่นี่ได้กี่วันแล้วคะ
ผมอยู่นี่ตลอด อืมเพิ่งอพยพเข้ามาที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับผมอยู่ในนี้ เขาเป็นใน นักการ ครับ ครับ ค่ะขอบคุณนะคะ
ตามเข้ามาดูค่ะ บริเวณห้องเรียนขณะนี้
กลายเป็นพื้นที่ของเด็กๆชั่วคราวนะคะเนี่ยค่ะ

อะ เดี๋ยวพูดคุยกับน้องคนนี้ หนูชื่ออะไรคะ
รัฐค่ะ น้องรัฐนะคะ น้องรัฐที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ
น้ำท่วมสูงไหม อืมหนูมาอยู่นี่ได้กี่วันแล้วคะ สูงค่ะ
สองวันแล้วค่ะ สองวันแล้ว แล้วทราบไหมคะว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะลูก?
วันเด็กค่ะ วันเด็ก แล้วปกติแล้ววันเด็กหนูได้ไปเที่ยวที่ไหนไหมคะ
ไม่ได้ไป ปีนี้ต่างจากปีก่อนๆไหมคะ ต่าง
ต่างยังไงบ้างคะ วันนี้ได้ได้ขนม อ๋อ ได้ขนม
มีใครมาแจกใช่ไหมคะ มีคนมาแจก ดีใจไหมคะที่วันเด็กได้ขนมด้วย
ดีใจ อืมอะถามน้องคนนี้ชื่ออะไรคะ น้องพีพีครับ
น้องพีรู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนนี้เราต้องมาอาศัยโรงเรียนเป็นบ้าน
เหงาไหมคะ เหงา มีเพื่อนเล่นไหมคะ มีเหงาครับ
เนาะได้ขนมหรือยังคะวันนี้ ได้แล้วนะคะอะมาอีกสักคนหนึ่งนะคะ ได้แล้วครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ ชื่อน้องกะเพราค่ะน้องกะเพรา น้องกะเพรา
มาอยู่ที่นี่ได้กี่วันแล้วคะ อืมมาอยู่กับใครบ้างคะสองวันค่ะ
อยู่กับพี่ค่ะ แล้วก็น้องค่ะ อืมแล้วที่บ้านหนูน้ำท่วมเป็นยังไงบ้างคะ
ท่วมเยอะไหม เยอะค่ะ ข้างล่างชั้นบน ขึ้นหมดแล้วค่ะ
วันนี้ทราบใช่ไหมคะว่าวันเด็ก แล้วหนูอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ ทราบค่ะ
ไม่ค่ะ อยากอยากค่ะ อยากได้ขนมไหมคะ อยากให้น้ำลดลงเร็วๆไหมคะ
อยากค่ะ ระหว่างอยากได้ขนมกับอยากให้น้ำลดลงเร็วๆหนูอยากได้อันไหนมากกว่ากัน
น้ำค่ะ ขอบคุณนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ
ภายในโรงเรียนบ้านไสงามในช่วงของวันเด็ก
เด็กที่นี่ยังคงต้องอาศัยอาคารเรียนแห่งนี้เพื่อหลบน้ำนะคะ
จนกว่าน้ำจะลดลงค่ะ อรพันธ์ขันทองคำ
รายงานสดจากอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ